อะถามคุณผู้ชมหน่อยนะคะว่า
ท่อน้ำดับเพลิงที่เป็นสีแดงถามทั้งสองท่านด้วย

แต่ที่พนัฐนิคมชนบุรี
มันอยู่ที่กลางแยกเนี่ย
อยู่บนถนนแบบนี้ค่ะแล้วรายล่าสุดที่ไปชนมาเนี่ยก็คือรถกระบะคันนี้เขาก็เลยถามว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
แล้วคนก็ชนบ่อยครั้งคือคนแถวนั้นเขาบอกชนบ่อยมีคนชนบ่อยท่อน้ำเนี้ยเขาบอกแบบนี้นะคะ
และรายล่าสุดเป็นเจ้าของรถเชฟโรเล็ต เชฟโรเล็ตเฉียวชนท่อดับเพลิง
เจ้าของรถชื่อว่านางสาวยุภารัฐแสงประสานค่ะ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุเขาก็ลงมาจากรถ
ถ่ายคลิปนี้เอาไว้เขาก็เล่าให้ฟังว่าไปทำบุญมา
ที่วัดหลวงพ่อโสธรแล้วก็จะไปตลาดน้ำสามวัง
พอมาถึงจุดนี้จะเลี้ยวรถเข้าไปถามทางแม่ค้า
แต่มันมองไม่เห็นไงท่อดับเพลิงมันมาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะ
เขาก็เลยเฉียวชนสรุปสุดท้ายแจ้งประกันนะคะ
ก็ต้องแจ้งประกันไปแล้วก็เคลมแบบไม่มีคู่กรณีเนี่ยนะคะ
แม่ค้าขายของอยู่แถวนี้เขาบอกว่าเห็นประจำแหละ

ก็นี่ฮะ เป็นมุมอับนะ ต่ำๆมันมองไม่เห็นหรอก จริงมันขวางทางรถจริงใช่ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่ามีคนชนประจำเลย
ไม่มีอะไรกั้นไม่ใช่ส้ม
คล้ายส้มไม่มีอะไรกั้นแล้วก็ไม่มีอะไรเตือนด้วย
ล่าสุดมีชาวเน็ตในชนบุรีค่ะเขาโพสต์ล่าสุดออกมานะคะ
โพสต์ภาพเจ้าหน้าที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาพนัฐนิคม
เขาเข้าไปทำการลื้อถอนท่อดับเพลิงออกไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กถ้าเบียดเสาไฟคงต้องถอนเสาไฟละมั้ง
แต่ว่ามันก็สายไปนะ